เริ่มต้นกันที่ภาพของความชื่นมื้นระหว่าง
คุณพ่อคุณแม่คุณลูกของพระเอกลิเกชื่อดังเอชายามิชัย
ซึ่งถือว่าเป็นการรวมตัวกันครั้งแรกที่เราได้เห็นผ่านสื่อนะคุณ

พ่อแม่ลูกเนื่องในวันคล้ายวันเกิดน้องแป้ง
ลูกสาวคนสวยคนโตของบ้านนะคะ
พร้อมกับข้อความอวยพรวันเกิดสุดซึ้ง
เจ้าตัวก็ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้นะคะ
ว่าภาพฉลองวันคล้ายวันเกิดของลูกสาว
ที่ทุกคนเห็นเนี่ยถือเป็นครั้งแรก
ทุกคนได้ถ่ายภาพครอบครัวกันพร้อมหน้าพร้อมตากัน

ไม่เคยได้สัมผัสกับโมเมนต์แบบนี้
โดยยอมรับว่าหลังจากเปิดตัวว่ามีครอบครัว
ก็ทำให้กล้าแสดงความรักต่อลูกและภรรยามากขึ้น
และในฐานะพ่อก็ทำให้สัมผัสได้ว่า
วันเกิดปีนี้เป็นปีที่ลูกสาวมีความสุขมากที่สุดค่ะ
ก็เป็นปีแรกที่ได้มีโมเมนต์นั้น
ไม่เคยอยู่ด้วยกันพร้อมพ่อแม่ลูกแบบนั้น
พี่ๆทางร้านอาหารเขาก็ดีครับในโรงแรม

หันไปมองที่ตาลูกสาวร้องไห้

ที่ไม่เคยมีพ่อแม่ไปหอมแก้มพร้อมกันขนาดนั้น
เราไม่เคยไม่เคยตัวตัวของพี่เองเนี่ย

แล้วตอนนั้นเนี่ยที่ยังไม่ได้เปิดเป็นข่าวอะครับ
มันก็อยู่กันแม่ก็นั่งไม่ได้พ่อก็นั่งไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับ
มันก็เลยแบบอึดอัดกันไปหมดนะครับ
แต่ปีนี้ก็เหมือนรู้สึกว่าเขาได้ปลดปล่อย
มันดีนี่ครับก็เป็นความรักของพ่อแม่ลูก

อยากจะทำแบบนี้ไหม
แต่ผมเห็นว่ามันไม่ได้มีเรื่องเสียหาย
ที่เวลาที่เราอยู่กันตามภาษาครอบครัวนี้
มันคือภาพที่อบอุ่นของครอบครัว
นี่ก็เป็นภาพแห่งความประทับใจนะคะ

ก็คือน้องแป้งลูกสาวคนโตนี่แหละนะคะในปีนี้ก็อายุครบ ยี่สิบห้า ปีพอดิบพอดี
วัยเบนเจอร์เพศพอดีเลยเนาะ สบายใจ พอเปิดแล้วมันก็โล่งใจจริงๆ สบายใจกันไป
ลูกไม้ใต้ต้นเลยแหละลูกพี่เอ แฟนก็ให้การตอบรับดีด้วย

ก็เป็นครอบครัวที่น่ารักด้วย ใช่แล้วค่ะ